จากธนาคารกรุงเทพ ยาแผนโบราณตราคุณสำริด
หนุ่มกัญชัยเปลี่ยนไปนะ
วันนี้คุณพจน์มา มาแทนน้องรถเมย์แต่ว่า น้องรถเมย์เออ น้องรถเมย์ไปไหนพจน์มา มาแทนน้องรถเมย์ น้องรถเมย์ไปไหนน้องรถเมย์ ก็ไปเที่ยว ต่างประเท
ละกันนะ ตอนนี้เรื่องนี้ไลน์กันก่อนคุณผู้ชมค่ะ
ใช่เรื่องนี้นี่ได้รางวัลไปกันหลายคนแล้วนะ

ความไลน์แสดงความคิดเห็นประเด็นข่าวรายวันตั้งแต่รายการข่าวใส่ไข่เนี่ยนะคะ
ที่เห็นเนี่ยข่าวใส่ไข่แล้วก็ต่อด้วยถามตรงกับชูวิทย์
เอ้ยกับจอมขวัญชูวิทย์ไม่ใช่ชูวิทย์ตีแสกหน้าไทยรัฐ นิวโชว์แล้วก็ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะจอมขวัญ ไหนล่ะ ตีแสก หน้า
แล้วก็ข้อความของใครโดนใจทีมงานมากที่สุดจะได้รางวัล
แจกวันละสองร้อยรางวัลทุกวันที่ออกรายการ
นี่ใครได้ใครที่แบบว่ามีข้อความที่ตรงใจกับทีมงานเราเนี่ยได้ไปแล้วด้วยนะฮะ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน

ซึ่งก็ผู้โชคดีภายในเจ็ดวันส่งมากันเยอะเลยทีเดียว
เราก็จะรออ่านนะคะข่าวใส่ไข่เราก็รออ่าน
ดูข่าวแรกนะครับพาดหัวพาดหัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยนี่

ว่าตัวเองเนี่ยข่มขืนไม่สำเร็จนี่นะฮะ
ซึ่งจากกรณีสะเทือนขวัญนะคะที่มีชายคนนึงเนี่ยนะคะซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อ

แล้วเด็กหญิงคนนี้นะคะก็ป่วยเป็นโรคเพดานโหวปากแหว่งด้วย
เป็นนักเรียนชั้นป ห้า ของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
ซึ่งถูกนายวิชัยช่างก่อสร้างลวงฆ่าอย่างโหดร้าย
เบื้องต้นคนร้ายคนนี้ให้การปฏิเสธ
แต่กระทั่งตำรวจได้นำเพลงช่วงสอบสวน
เขาก็นำเพลงธรณีกันแสงมาเปิดสักพักนึง
สารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าเด็กหญิงคนนี้
เป็นอำพลางศพด้วยการจับถอดเสื้อผ้าชุดนักเรียน

เพราะกลัวคนบอกว่าให้เหตุผลว่าเดี๋ยวเห็นชุดนี้แล้วจำได้จะสื่อไปถึง

ก็นี่แหละนี่แหละตอนนี้ตำรวจตำรวจเขาก็บอกว่า
เขาก็เอาผู้ต้องหาเนี่ยมาแถลงข่าวที่หน้าสพปลวกแดงเนี่ยนะนี่ที่ระยองเนี่ย
โดยเบื้องต้นแจ้งข้อหาสี่ข้อหานี้นะครับ

และพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปอนาจารย์
จากนั้นใช้ตำรวจถึงห้าสิบคนไปทำแผนอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
นี่คือตรงนี้คือที่ที่เขาโยนศพทิ้ง
เบื้องต้นในคนนี้ให้การรับสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุ
เจอเด็กที่หน้าโรงเรียนโดยบังเอิญเขารู้จักกับเด็กอยู่แล้ว
แล้วเด็กก็พูดจาภัยเลาะที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไป
เรียกลุงจ๊ะลุงจ๋าทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศขึ้น
ดูมันพูดจึงออกอุบายว่าจะพาไปหาพ่อ
จนกระทั่งมาเจอจุดปลอดคนก็ ลงมือ ลากเด็กลงมาจากรถ
แล้วก็บีบคอจะกระทำชำราวนะฮะ
ปรากฏว่าเด็กดิ้นแล้วร้องเสียงดังประกอบกับตัวเองเนี่ย
วัยวะเพศไม่แข็งตัวทำให้โมโหรีบ
ก็ยิ่งบีบคอเด็กอย่างแรงแล้วก็ใช้นิ้วมือล่วงละเมิดทางเพศ
อันนี้คือจะอ้างว่าตัวเองไม่ได้ไม่ได้ล่วงละเมิดด้วยการข่มขืนคือใช้ใช้นิ้วมือเนี่ยนะฮะ
จากนั้นก็เด็กแน่นิ่งไปเพราะว่ากระทำรุนแรงไปหน่อย
ทำให้แล้วก็เอาเสื้อผ้าเอาเด็กไปโยนน้ำ
จากนั้นเนี่ยนะฮะก็ไปถอดเสื้อผ้าเด็กออกเพราะเกรงว่าพอเห็นเสื้อผ้าแล้ว
เดี๋ยวจะตามถูกว่าเด็กอยู่โรงเรียนอะไรแล้วจะมาถึงตัว
หลังจากนั้นนะคะตำรวจก็เห็นกล้องวงจรปิดก็จับตัวมาได้และทำการสอบสวนอย่างหนัก
สารภาพเพราะจำนวนต่อหลักฐานค่ะไม่ได้ว่าจะสำนึกอะไร
จากนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าตำรวจบอกว่าศพของน้องเนี่ยเสียชีวิตจากการจมน้ำ
แสดงว่าตอนโดนลงน้ำเนี่ยยังไม่ตายใช่ค่ะยังระบุไม่ได้ว่าจะกดน้ำ
หรือว่าโดนโยนลงน้ำอย่างไรนะฮะก็จะต้องสืบสวนต่อไป
แต่ทีนี้เนี่ยมีข่าวอัปเดตอีกอันหนึ่งคือว่าไอ้เจ้าผู้ร้ายคนนี้นะ
แล้วก็ที่รู้จักเด็กและก็พ่อเนี่ยนะคะเขาบอกว่านายวิชัยเนี่ยวางแผนมาก่อน
เพราะว่าจริงแล้วตัวเองเนี่ยจะต้องไปรับลูกชายแต่
คนรู้จักเนี่ยไปรับลูกชายก่อน ให้ไปรับลูกชายแล้วก็หายไปตัวเองก็ทำทีเป็นว่าผ่านไปเจอเด็กน้อยคนนี้โดยบังเอิญ
ไม่ใช่บังเอิญค่ะอันนี้เป็นการสอบสวน
นี่คือการสอบสวนอันนี้คือข่าวล่าสุดเนี่ยนะคะ
ซึ่งอันนี้ก็ทำให้เกิดเหตุสลดใจดังกล่าวนี่นะฮะ
ผลจะออกมาเป็นยังไง พี่ ประหารแล้วเศร้า ประหารเลยดีไหม
อันนี้คือแบบว่ามันจะเกิดเหตุอย่างนี้ เด็กสิบเอ็ดขวบ
มันรุนแรงแล้วก็จิตใจต้องไม่ปกติ
ใช่นี่คือนี่คือวิปริตแหละไม่ใช่

แล้วคือวางแผนไม่ใช่ว่าโดยสถานการณ์พาไป

นี่รับรองเลยเนี่ยน่าจะใช้อันนี้ก่อนนะ

ไหลเผือกนี่นี่นี่ ปลาไหลเผือก ใช่ปลาไหลเผือก
อันนี้นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าตรงกัดอาลี
ซึ่งก็เขาบอกก็อยู่ทางตอนใต้ไงทางตอนใต้นะของบ้านเรานี้นะครับ
เรียกว่าเป็นการสกัดนะมาทำเป็นยาปลุกเซ็ก
ช่วยให้เจ้าโรคนี้มันดึงดังปึงปังอยากได้ไหม
ภายใน สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง ไม่ต้องใช้ของพจน์ไม่ต้อง จะมาตีตลาดไวอากร้าเหรอ
เขาบอกว่าสิบห้านาทีเองนะปึงเลยทันทีเลย เอาไว้ฝากเอาไว้ฝากมดดำ
ฝากมดดำเหรอมดดำ มดดำไม่ใช้สิมดดำใช้ทำไมอะ
นี่อยู่ชายแดนใต้นะประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เองนะคะ
จากการประชุมวิชาการทางมนุษยวิทยาครั้งที่สิบสองนะอยู่ดีกินดีมีสุข
มีมิติทางสังคมแล้วก็วัฒนธรรมของสุขภาพ
ณ ศูนย์ มนุษยวิทยาสิรินธรนะองค์การมหาชน อ๋อเป็น ยา
ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเนี่ยนะฮะนายพีรพล พิษณุพงศ์ผู้อำนวยการศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรเนี่ย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเนี่ย
เพื่อนำเสนอผลงานวิจัยแล้วก็มีนักวิชาการเนี่ย
ท้อนมุมมองเกี่ยวกับวิถีความเป็นคนที่จะส่งผลต่อการอยู่ดีมีสุข
ของประชาชนมากกว่าหกสิบเรื่องเนี่ย
โดยในการประชุมดังกล่าวนี้ตนก็ได้พบงานวิจัยที่น่าสนใจ
เรื่องปลาไหล่เผือกนะจากสมุนไพรสู่ยาปลุกเซ็ก
ซึ่งนำเสนอโดยนายชัดชน อัจนากิตินะนักศึกษาปริญญาโท
เป็นนักศึกษา ใช่คณะสังคมวิทยาแล้วก็มนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่เอง
นายพีรพลเขากล่าวไว้ว่างานวิจัยด้านนี้พบว่าพืชสมุนไพรป่าชนิดนี้
นี่คือสมุนไพรปลาไหลเผือกนะเป็นที่ขึ้นชื่อในท้องถิ่นภาคใต้ของประเทศไทย
จะมีชื่อว่าตะกันตะกัดอาลี ชื่อพื้นเมืองนะเหมือนภาษายาวีนะประมาณนั้นนะ อันนี้ชื่อพื้นเมือง
แล้วก็ได้รับความนิยมนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสมรรถภาพทางเพศ
หรือว่ายาปลุกเซ็กโดยจำหน่ายในท้องตลาดแล้วก็เป็นที่นิยมในพื้นที่จังหวัดภาคใต้
แบบว่าชายแดนใต้นี่แหละค่ะในประเทศมาเลเซียนะฮะโดยมีสมุนไพรปลาไหล่เผือกนี่นะ
ถือว่าเป็นสมุนไพรหายากมากนะ แล้วก็ หมอพื้นบ้านเนี่ยนำมาใช้รักษาโรคต่างๆอ๋อเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นรากมาต้มนะถ่ายพิษต่างๆถ่ายพิษไข้ได้
พอไข้หมดก็เกิดปึงปังแล้ว
ไม่ใช่สิหายไข้ก่อนทีละเรื่องทีละเรื่อง
แก้ไข้ได้รักษามาเลเรียได้ความดันเลือดสูงอามภาษณ์
รวมไปจนถึงฤทธิ์กระตุ้นความรู้สึกทางเพศเนี่ยมันก็ช่วยได้หมดทุกเรื่องราว
มันเด่นหลายทางอุ้ยก็ลดนะ
ก็พิสูจน์แล้วนะเป็นกระบวนการพัฒนาสมุนไพร
รีบจดสิทธิบัตรได้ไหมนี่เราพลาดไปหลายอย่างแล้ว

เห็นไหม เวียดนามอะไรอย่างนี้ป่ะ แถบเอเชีย

เมื่อ ห้า ปีก่อน รักษาจนหายไปแล้วนะ

ใช่แล้ว แล้วตอนนี้ลุกลามไปถึงกระดูกเลยพี่ม้า

กำลังใจดีมากพี่แหวนเราอะนะ

หมอห้ามเยี่ยมเด็ด ขาดเพื่อให้พักผ่อนเต็มที่ ค่ะ เออ
ว่าตอนนั้นไปเป็นกรรมการกับพี่แหวนนะ

แต่ก็ยังแข็งแรงนะยังพูดได้อะไรได้

แต่ตอนนี้แบบดูพอมาเนี่ยล่าสุดเนี่ย
คนก็เช็คกันใหญ่เลยว่าพี่แหวนเป็นอะไร

เป็นประเด็นที่ทำเอาคนในวงการบันเทิงและแฟนเพลง

เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับว่าอดีต นักร้องร็อกเกอร์หญิงเมืองไทย เมื่อวาน นะคะ
แหวนทิติมาป่วยหนักด้วยอาการน่าเป็นห่วงนะครับ
ซึ่งต่อมานายบรรเจิดนะครับหรือปุ๊กรุงเกษม
ตำนานขาโจยุคโกหลังวันสมัย สองสี่เก้าเก้า นะครับ นั่นแหละ
สามีของพี่แหวนเราได้เปิดเผยว่าภรรยาป่วยจริง
และเข้ามารักษาตัวที่ตึก แปดสิบสี่ ปีโรงพยาบาลศิริราชนะครับ
ตามนัดของแพทย์เมื่อวันที่หกที่แล้ว
ที่ผ่านมานะฮะเพื่อเตรียมฉีดคีโม
แต่เนื่องจากผลการตรวจร่างกายพบว่าเกล็ดเลือดต่ำ
ความดันยังไม่ดีจึงทำให้ยังไม่สามารถในการใช้คีโมได้ ค่ะ

ใช่แพทย์จึงสั่งให้นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลไปก่อน
จนกว่าสภาพร่างกายจะพร้อม
ซึ่งขณะนี้ภรรยาของตนยังนอนหลับพักผ่อนและกำลังใจอย่างดี
โดยตนมาเฝ้าไข้เป็นปกติทุกวันแต่ห้ามเพื่อนดารงเพื่อนดาราห้ามเยี่ยมนะ

ภรรยาตนรับการรักษาโรคมะเร็งมาห้าปีแล้ว

ซึ่งแพทย์รักษาจนหายมาแล้ว

นายแพทย์นัดมาฉีดคีโม ซึ่งคีโมสำหรับมะเร็งชนิดนี้มันแรง
ร่างกายต้องพร้อมจริงซึ่งตอนนี้แพทย์ก็สั่งห้ามเยี่ยม
เพราะผลเสียจะเกิดกับคนป่วยนะครับ
ส่วนใครที่รักพี่แหวนเป็นห่วงพี่แหวนก็ช่วยกันส่งกำลังใจไปให้เยอะ

รุ่นนี้เลยก็ส่ง กำลังใจไป ไป
Search หาได้เลยเพลงฮิตของพี่แหวนเนี่ย ก็ ส่งกำลังใจให้ครอบครัวด้วย อืม แล้วที่สำคัญ ใช่นี่เขา

ก็มีข่าวว่าเปรี้ยวผูกคอตายในคุก
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าผูกหรือไม่ผูก อืมอะว่ากันไป สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Play App ความบันเทิงครบรถทุกที่ทุกเวลา Beauty Buffet ร้าน

สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา

ที่มีข่าวว่าเปรี้ยวผูกคอตายสะพัดเลยค่ะ

เปรี้ยวคดีฆ่าหันศพแอ๋มเนี่ยนะฮะ
ผูกคอตายในห้องขังค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเขาบอกว่าอ้างคนคนที่ลือเนี่ย
ว่ามาจากกลุ่มไลน์ของตำรวจนั่น

แห่งหนึ่งอ้างว่านางสาวปริยนุษย์หรือว่าเปรี้ยวโนนวังชัยผู้ต้องหาฆ่าหันศพ
นางสาวแอ๋มเนี่ยวลิสลากลิ่นจุ้ยได้คิดสั้นปลิดชีพตัวเอง
เรือนจำกลางขอนแก่นซึ่งข้อความที่ถูกส่งต่อมานั้นบอกว่า
เปรี้ยวตายแล้วผูกคอตายในคุกเครียดจัดร้องไห้ตลอดจนทนไม่ไหว
แล้วก็เขียนจดหมายล่าตายนี่เอาเข้าไปนะฮะแล้วก็ขอชดใช้กรรมบนสวรรค์
ไม่ใช่แล้วล่ะนะ ทีนี้คนที่ได้รับข้อมูลวันนี้ก็ อะไร
จริงหรือเปล่าเนี่ยเพราะตอนนี้มันเวลามันเกิดไวรัลอะไรขึ้นมามันเร็วมาก
เวลาเรามีข่าวลือเนี่ยเราจะได้รับจากทุก สื่อ นะฮะ ใช่ แล้ว
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่าปรับตัวในสภาพเรือนจำไม่ได้ก็เริ่มเชื่อกัน
ปรากฏว่าไม่จริงนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยนะคะทางตำรวจที่พบเรือนจำ
เรือนจำกลางขอนแก่นก็บอกว่านางสาวปรีนุชหรือเปรี้ยวผู้ต้องขังยังอยู่ปกติ
ไม่ได้ผูกคอตายแล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เป็นข่าวที่ลือกันในโซเชียล
คิดว่าการกุเรื่องนี้ขึ้นมาคงอยากจะทำให้เกิดกระแสอีกนี่ผบว่าเลยนี่นี่
นอกจากนี้ได้รายงานข้อเท็จจริงไปให้นายกอบเกียรติกสิวิวัฒน์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้ทราบแล้ว
และล่าสุดค่ะพี่สาวของนางสาวเปรี้ยวค่ะ

แล้วทำการถ่ายภาพบันทึกแล้วก็ไลฟ์
ไลฟ์สดหน้าเรือนจำค่ะพี่ม้า
ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วก็หมุนไปที่ต่าง
จุดนี้นี่อาคารเยี่ยมญาตินี่เรือนจำกลางนู่นนี่

มีไหมมีคลิปแล้วไม่มีนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังให้ฟังเนี่ย
ก็เกิดกระแสวิภาควิจารณ์ว่ามันควรหรือ

ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางได้มีการนำรั้วและหนาม

สถานที่ราชการห้ามถ่ายภาพและบันทึกวีดีโอเด็ดขาด
แต่มันทำไปแล้วไงแต่จริงแล้วไม่ควรทำอยู่แล้วป่ะ

เออซึ่งเขาตอนนี้เขาก็แจ้งเตือนนะฮะ
อันนี้เตือนให้ทุกคนเลยถ้าจะไปทำแบบนี้อย่าทำนะฮะ
เพราะที่แบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ที่จะมาเผยแพร่
ผู้สื่อข่าวได้ทำการสอบถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นไป
นางสาวประพาสิริพี่สาวของนางสาวเปรี้ยว

นั้นตนก็ทำจริงแต่ใช้เวลาไม่นาน
แป๊บเดียวอยากถ่ายรูปเล่นเท่านั้น

พอนึกได้ก็เลิกถ่ายและลบภาพดังกล่าวทิ้งไป

ไม่ไปไปไปหมายถึงว่าไปแพร่อะไรอย่างเงี้ย

คือตอนนี้คนชอบไลฟ์ตัวเอง
เออไปอยู่ที่ไหนก็ไลฟ์หมด เข้าใจไหม อย่างเงี้ย นั้นนี่แล้วแล้วได้ข่าวว่าพ่อน้องแอมฟ้องอยู่เนี่ย
จะฟ้องจะฟ้อง จะฟ้อง หลายอย่างมาก ฟ้องทั้ง พี่พี่ของเปรี้ยวและก็ จะไม่ฟ้องเหรอ จะจะอืมเยอะมาก
แล้วก็พ่อแม่ของแอ๋มก็จะฟ้องครอบครัวเปรี้ยวอะไรอย่างนี้คือตลบกลับไปกลับมาจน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
เปรี้ยว แอมตายแอมตาย
เดี๋ยวโดนเขาฟ้องอีกอะ ไปดู
เราไปพูดถึงพ่อแม่แอมมันก็เลยติดปาก
ไปดูดีกว่า ป่าคำชะโนดนะครับส่อเค้าอ่วมหลังละคร ดังทำนักท่องเที่ยวล้วน สั่งจัดระเบียบเข้มอีกพี่เออ
แน่นมากไม่ได้ไปดูดิ ท่านผู้ชมดูภาพสิ พี่มาไปไหม ใครไปไหมมดดำมดดำไป มดดำมันไปตั้งแต่ยังเป็นป่าเลย
พี่หนุ่มกรรชัยก็ไปนะ แม่ทัพภาคที่สองนะครับสั่งจัดระเบียบเข้มพื้นที่ร้านค้าและการจราจรรอบสวนป่าคำชะโนดนะครับหลัง สายมูเขาไปอยู่แล้ว
นักท่องเที่ยวแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับเผยสิ่งสักการะทำให้เกิดสุขสุภาวะไม่ดีมีพลมิตร มลพิษ มีมลพิษ

วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เอ่อพลโทวิชัยแชร์จอหอนะครับแม่ทัพภาคที่สองเผยว่า
จากกระแสความนิยมของละครที่นำเสนอความเชื่อความศรัทธา ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านคำชะโนดนะฮะ แหม
ยังคงส่งผลให้นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติหลั่งไหลมาสักการะพญานาคกันอย่างล้นต่ออย่าง
ล้นหลามอย่างต่อเนื่อง ตำรวจหรืออบต.

ตายแล้วไม่มีที่ว่างเลยอะ
ในแง่ของเศรษฐกิจถือว่าส่งผลดีทำให้การท่องเที่ยวคึกคืนมากคึกคักมากขึ้น
สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ โดยเฉพาะกระทงบายสี
เครื่องเส้นสักการะต่างๆรวมถึงร้านค้าโดยรอบทำมาค้าขายดีขึ้นกันทั่วหน้า
แต่ก็แน่นจนเป็นลมไปเลยพี่พศเออ เมื่อก่อน
เมื่อก่อนที่นี่คำชโนธเขาบอกว่าฉายหนังให้ผีดู
เขาเรียกว่าผีจ้างหนังที่มีคนมาจ้างแล้ว
บอกว่าตอนเช้าไม่เจอหลักฐานอะไรเลย
ก็ตรงตรงเส้นแม่น้ำโขงเนี่ยตั้งแต่บึงกาฬไปจนอุบลอะไรพวกเนี้ย ก็เลย

คือมันมันไปไหว้แล้วแบบเหม็น

มีมลพิษและดูแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่
แต่ถ้าปล่อยไปเรื่อยมันก่อปัญหา
เกิดขึ้นได้รวมถึงปัญหาการจราจร

ตอนนี้กำลังหาทาง จัดระเบียบให้เข้มกว่าเดิมติดอยู่แล้วแหละ
ทั้ง แผงลอยร้านค้าที่จอดรถและ อืม
อาจต้องดูเรื่องการบริหารจัดการทั้งหมด
โดยการให้กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
กก ลลส ในพื้นที่เร่งจัดระเบียบเพิ่มโดยด่วน ทหารนั่นเอง

คนเยอะคันนี้คันนี้ก็ต้องรักษาความสะอาดนะ
ไปแล้วอย่าไปแบบไป ทิ้งนู่น ทิ้งนี่อาจจะต้องเป็น

จิตใต้สำนึกทุกคนนี่แหละจะต้องเตือนกันเอง
ไม่ถ้าเราถ้าเราทำสะอาดท่านพญานาคก็อยากจะช่วยเรา ถ้าเรา จริง
ไปทำสกปรกเขาก็ไม่ช่วยนะ เพราะเราไปทำสกปรก ต้องไปช่วยกันให้ให้สถ เออ อันนี้น่าคิดอันนี้จริง
ว่าจะไปอยู่เหมือนกันกลัวไม่มีที่จอดรถ

เมื่อก่อนนี้สิเมื่อก่อนนี้คนก็ไม่เยอะมาก
ว่าเป็นเรื่องแปลกมากเลยนะเพราะว่าการดูแลให้น้ำปุ๋ยเนี่ย
ก็ทำปกติเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ ก็ต้องบอกว่าต้นทุเรียนดังกล่าวนี้มีอายุมาทั้งหมดเนี่ยแปด
ปีแล้วนะ ก็ออกผลมาทั้งหมดสามสิบสองผลนะฮะเป็นสีทองสิบหกผลแ ล้วก็เป็นสีเขียวปกติเนี่ย ก็กำลังดีอ๋อ
ผลเหมือนกัน ใช่อันนี้ไม่ได้พูดอะไรนะ อันนี้เป็น ไม่ได้มีอ้างอิงอะไรใดทั้งสิ้น
วิทยาศาสตร์ พฤกษศาสตร์ ในต้นเดียวกันนะ
ถูกต้องนะโดยจากครบกำหนดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะในวันที่ ยี่สิบห้านะกรกฎาคมที่จะต้องเก็บจำหน่ายได้
เจ้าของสวนเนี่ยยังบอกอีกว่าทุเรียนต้นนี้เนี่ยมีผลเป็นสีทองยกให้เป็นหน้าที่ของภรรยาเอาไปดูแลเลยกันแล้วกัน
แล้วก็ผลสีทองเนี่ยนะเขาก็ทำอย่างนี้นะมีจำนวนสักเก้าผลเนี่ยนะก็จะยกให้กับจังหวัดเนี่ยไปทำการประมูล
เพื่อที่จะการพัฒนาจังหวัดน่ารักมากเนอะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยอีกเจ็ดเนี่ยก็จะเก็บไว้
ขอให้ตามข่าวต่อไปเราอยากรู้ว่าแกะออกมาแล้วสีเป็นยังไง เออ

หายากยิ่งกว่าก้านยาว
อยู่ไหนหนูจะหลงลับแลไปให้

เธอนี่คบไม่ได้ ก็ไม่ไม่พจน์กลัวอ้วน
นี่รถก็จะลดได้พี่

เนื้อดีมากของอุตรดิษฐ์ เอาไปปลูกที่อื่นก็ไม่อร่อย เล็กนะเม็ดไม่ได้ใหญ่มาก
มีคนเอาพันธุ์ไปลองปลูกที่ อื่น ไม่อร่อย ใช่ แต่ ลูกมันเล็กนี่ใช่ไหม พี่เหมียว
ไม่หมอนทองจะแข็งแล้วก็ไม่ค่อยมีกลิ่นอันนี้กลิ่นเขาจะนวลหอม
อารมณ์แบบว่าอารมณ์แบบว่า อารมณ์แบบก้านยาวอะแต่ลูกเล็กอะ มาให้ใหม่แล้ว
เข้าใจหมา แหมเครื่อง วันนี้นี่ ไม่เห็นแอนจี้เลย เข้าใจพี่ เนื้อมันนะ แล้วไม่แฉะ
เขาไปทำมูเตลูไปทำมูเตลูอยู่
ไปอยุธยาอ๋อไปกับ ไปกับหมอลักษณ์หมอลักษณ์ ไปกับกวนนี่ไงเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งข่าวไปให้เอาส่งไลน์เข้ามาเรื่อยนะคะ
เดี๋ยวเราอ่านแล้วแล้วแบบเดี๋ยวเผื่อจะได้ไลน์
หนึ่งร้อยคอยก็หกสิบ ซื้อได้
ซื้อได้เยอะนะซื้อได้หลายตัวอยู่
ช่วงหน้าเขาบอกเคนภูมิหน้าเปลี่ยน
ข่าวว่าหน้าเคนภูมิก็เปลี่ยนหน้าฉันก็เปลี่ยน

ไปเรียนซ้อมเต้นที่เกาหลีพร้อมกัน

ช่วงหน้าโอ้ยพอ ให้คุณอยู่แล้วแหละ
นี่ก่อนที่จะไปดูณเดชน์ฉันอยากจะให้ดูนี่มากกว่าค่ะมดดำ
นี่วันนี้นางเนี่ยก็ไปอายุทยาใช่ไหมนางก็ไปดูลูกช้างจ้า
นี่ดูลูกช้างเดี๋ยวต้องอยู่อย่างนี้ปั๊บ

แล้วดูดูดีๆแหมกำลังลูกจ้างน่ารักอะน่ารักที่สุด

ช้างไม่ชอบนะนะรำคาญ
ไปวุ่นวายอะไร กับชีวิต ของนาง เออ นางคงรำคาญเสียงหรือเปล่า

ของเราเป็นเนี่ยบิสกิตเฮาวส์ของช็อกกี้ช็อกกี้

เอามาเดี๋ยวแกะให้ บัตเตอร์ซัปโปโรครีม

นี่เขาไปแกะอีพลาสติกออกด้วย
เอ๊ะทำไมเป็นคนแบบนี้วะลือเนี่ย นี่เขาต้อง แกะอย่าง นี้ อย่างนี้ใช่เปล่าแล้ว พอเวลานั่นเนี่ยเปิดนี้ใช่ไหมนะฮะเรื่องนี้เรา ก็เป็นสงคราม ได้นะฮะอ่าแล้ว
แล้วเวลานี้ก็ลอกสติกเกอร์มาแล้วก็ปิด ลงไปอย่างนี้ อะกินก่อน ถูก มันจะได้กรอบ เสมอ อ๋อไม่ แบบว่าเขาทำรุ่นใหม่ ไง แล้วก็ถ้ากินไม่หมดเราก็
ปิดเอาไว้ เดี๋ยวชิมก่อน ถูก อร่อยมากเอาไปเรื่องของณเดชน์นะคะ ไม่งั้นมันเดี๋ยวไม่กรอบ

องอรุโนชาอร่อยไหม อร่อยเพื่อน ฉีกหมดทุกอันเลยจะเอากลับบ้านซะ

หลงอยู่ในเมืองที่อยู่ในโลกมนุษย์เป็นหลายร้อยปีแล้ว
ก็ไม่แก่ไม่อะไรจะหาทางกลับบ้านจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันนี้
คือเขาอยู่เนี่ยโซซอนอยู่ก่อนอะไรอย่างนี้อีกนะแบบเหมือนอายุทยาสุโขทัยอย่างเงี้ยอยู่มานานนะ
จนปัจจุบันก็มาเจอนางเอกซึ่งเป็นดาราที่ที่แบบว่าซูเปอร์สตาร์แต่นิสัยไม่ดี
อะไรอะไรเขาแมทเล่นแมทเล่นไม่ใช่ แล้วก็เลยรักกัน
แล้วกิมมิกเนี่ยเรื่องมันน่ารักตรงที่จูบจูบบทจูบของเกาหลีน่าจะดีนะ
จริงก็เป็นเรื่องโรแมนติกแต่เรื่องนี้พระเอกแพ้น้ำลายจูบทีไรแล้วเป็นลม
อ้าวเหรอบ้าแล้วคนก็รักนางเอกคนก็อยากจุบแล้วก็เป็นลมตลุก
น่ารัก เรื่อง น่ารัก ไอ้ ยายตัวยุ่งเนี่ยเป็นนางเอกไงก็จริงๆนางเอกเรื่องนี้จะต้องแก่กว่าพระเอกอ๋อเห รอ เออมันช่าง คิดเนาะ
อืม อ่าเรื่องของเรื่องก็คืออย่างนี้ก็เลยตั้งแต่หามาว่าใครจะมาเล่นเนี่ยนะฮะ
เป็นตัวอะไรนะโชอะไรนะตัวพระเอกของ ชอนซงซีอะไรเนี่ยนะ ใช่ก็มนุษย์ต่างดาวเนี่ยมนุษย์ต่างดาว
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องอ่านก็ได้
โทมินจุน โทมินจุนก็เลยกลายเป็นณเดชน์ณเดชน์เล่นแล้วก็ตัวนางตัวผู้หญิงเนี่ยนะฮะ
ที่รับบทเป็นซุปเปอร์สตาร์สาวแสนสวยเนี่ยแล้วก็แบบว่าช่างเยอะหญิงซอนจงซีเนี่ย
ก็เป็นแมทพีรณีฉันอ่านออกเสียงไม่เป็นอะผมพวกนี้
แต่เขาทำอย่างนี้เขาบอกว่ากลับมาในยุคสมัยที่เป็นแบบว่าเริ่มมีการแบบว่าดูดาวใช่ไหม
ก็จะมีกล้องดูดาวในยุคนั้นเนี่ยนะมาแล้วตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
นั้นเขาก็เลยทำเป็นยุคของกรุงศรีอยุธยา สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเลยของเรานะอ่าฮะ
ดังนั้นนี่ก็เตรียมชมกันเลยคาดว่าแฟนคงจะได้ชมไปในปีหน้านี่แหละ
ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะถ่ายทำตอนช่วงเดือนกันยายน ณเดชน์เล่นต้องเลิศ
ใช่ไหม งานนี้เนี่ย แฟนซีรีส์เกาหลีนะฮะแล้วก็ละครไทยเนี่ยเตรียมรอชมได้เลยนะคะ
รอแน่นอน เออชื่อไทยยังไม่รู้นะแต่ชื่อฝรั่งเขาบอก

นี่เขาบอกว่าหน้าพจน์เปลี่ยนไม่เปลี่ยน

งั้นก็มาดูอันนี้ น้องเคนโดนเมาส์อะสิ

พระเอกเคนภูมิล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้เจอหนุ่มเคนที่งานบวงสรวงละครแรงเงา
สองโอ้โหกลับมาอีกแล้วนะคะเคนกับเจนนี่นี่
เคนบอกว่ามีคนทักหนูหนูเคนเนี่ยว่าหน้าเปลี่ยนไปเขาก็เลยบอกว่าผอมลงหรือเปล่า
แล้วก็ยังมีซิกแพคแต่ว่าเขาลีนนะ

ผอม ลง เขาไว้หนวดเนี่ยนะฮะเพื่องานละคร

ขึ้น ยังไม่เคยคนยังไม่เคยเห็นลุคนี้

จักรจี้ เวลาว่าเขาก็ไว้หนวดพอ

ตายแล้วแต่ว่าถ้าถ่ายละครทีมหลายเดือนมากนะ

ก็เล็ม ก็ต้องเล็มสิเพราะว่าเล็มก็เล็ม ยังยัง
เคนเนี่ย น่ารักเคยเลยสิ อย่างของเคน

อะไรครับพี่บอล อะนี่แล้ว

ในอดีตเนี่ยตัดผมให้คุณลุง

เล็มเล็มหนวด เนื้อปากเนี่ยน่ากลัวนะ
ไม่น้องเคนฉันว่าตาเขาด้วยตาเขาเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วป่ะ

รูปรูปอย่างนี้รูปถ่ายแบบว่าเซลฟี่อะไรพวก
กล้องเดี๋ยวนี้มันชอบแก้ไขหน้าให้เรา

ก็ดีดีมาก

แล้วก็ไปกรีดตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้น
ดาราเกาหลีไงเขาเรียกเบิกเน่

วันนั้นปรึกษาปรึกษาอีปุ๊กโกะ

พบกบพี่ต้องทำอะไรบ้าง เออ

ไม่สู้พี่เพราะว่าไม่ชอบศัยกรรม

ไม่อันนี้ไม่ได้ทำจริงๆหมอไอ้เขากันคิ้วให้

หลัง จากที่มีพี่นิโน่กอดกับผู้ชายไงทำไมอะ
ที่มีภาพหลุดของนักแสดงรุ่นใหญ่นิโน่
นั่งกินข้าวสองต่อสองกับชายหนุ่ม

คล้ายกับว่าทั้งคู่กำลังพอดรักกัน
แถมยัง มีคนตาดีเห็นนีโน่ เที่ยวบาร์เกย์อีกด้วย เอาเข้าไปอืม

แล้วลุคพี่นีโน่พักหลังดูเป็นเกย์เลยนะ

ทำไมไม่จับได้นีโน่มาจับหน้าฉันทำไมนะ

ไม่เราสองคนจะรู้ไม่มีทาง ไม่มี ทาง บ้าอีโน่เป็นนี่ ขำ กลิ้งเนี่ย เหมือนไอ้หนุ่มอะ นะแต่เป็นนีโน่บอกว่าแล้วเรื่องนี้มันไม่มีอะไรเลยแต่ตอนหลัง
พี่หนุ่มชักจะเริ่มเป็นเกย์ ไม่ไม่ไม่ฉันก็คิดเหมือนกันคิด อันนี้อีมดดำมันปั่น
ไปนั่งตักด้วยนั่นคือผู้ช่วยใน
ซึ่งคนถ่ายก็เก่งมากมุมที่ถ่ายรูปแล้ว
ที่ออกมาก็เหมือนกับเรากำลังพอดรักกันเลยนะครับ อืม
ส่วนเรื่องบาร์โฮสคือมันไม่ใช่ที่เกย์จะไปเที่ยวกันมัน

ในบาร์โฮสก็มีผู้หญิงสวยไปเที่ยวเยอะ

ใช่บาร์โฮสนี่คือบาร์ผู้หญิง

กลายเป็นแบบว่าเหมียวเป็นพี่นะเออ เลิศ

ฉันยังไม่จบฉันไม่จบใจเย็นๆ

ตนไม่มีภรรยา ก็เลยโดน จับตามองเป็นพิเศษอา ถูก

เราก็อยากให้พาดหัวน้อยๆหน่อย

ยืนยันไม่ได้เป็นนะถ้าเป็นจะบอก

ถ้าหนุ่มกับนีโน่เป็นนี่นะฉันจะแบบว่า

สักวันรอดูรอดูพี่หนุ่ม

มีสองเสียงแล้วนะมดดำกับพจน์อานนท์

ไปแล้วพี่พ้าลาค่ะสวัสดีค่ะทุกผู้ชมสู่งานสัปดาห์หน้าค่ะลาค่ะสู่งานสัปดาห์หน้าค่ะ